มาต่ออีกบ้านหนึ่งบ้านนี้บอกเลยว่าเป็นคุณแม่สุดแซ่บอุ้มลักษณะ
ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปส่องชีวิตมะม้าอุ้มหน่อย

โดยเฉพาะเรื่องความสวยแซ่บไม่มีแผ่วค่ะ
แล้วก็เพิ่มดีกรีขึ้นแบบปรี๊ดไปเลยดู
ดูนะคะหลักฐานมีเห็นพลึบพลับไปหมด
โหมดไหนแม่ก็เอาอยู่ชุดว่ายน้ำ

แฟชั่นแบบไหนเก็บมาทุกเม็ดค่ะ
ชุดว่ายน้ำผ่านไปหรือจะเป็นชุดเดรสสีแดงแรงฤทธิ์
แหวกอกแหวกใจเดินสวยคาเฟ่ก็เอาอยู่เหมือนกัน
ออกกำลังกายเหรอไม่เคยพร่องค่ะ
ไปดูคอสตูมแบบว่าเซ็กซี่ดิ

แหวกลงมาค่ะแม้ว่าจะเอาหน้าอกออกไปแล้วใช่ไหม
ก็ยังคงความเซ็กซี่อยู่นั่นเองนะคะ

และบทบาทที่สำคัญที่สุดในชีวิตบอกแล้ว

คือการดูแลลูกสาวกำลังน่ารักมากน้องดิสนี่
แม่ไม่มีแผ่วเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน บิซี่อยู่ข้างล่างนี่ไง เออ

กางเกงเสื้อยืด

ไม่ต้องขยี้ตา
มาชิวเสื้อยืดตัวใหญ่
แล้วก็กางเกงช้างยอดฮิตในติ๊กต๊อกใช่ไหม
ผมติดกิ๊บยุ่งมาเลยสบาย

เขียนข้อความบอกว่าเอาอะไรมาเซ็กซี่อะ

แต่งตัวธรรมดายังมีออร่าทะลุเสื้อยืดมาเลยนะ

รวมไปถึงตอนที่แบบรับบทช่างเสริมสวยส่วนตัว

อ่างสะผมบริการน้องดิสนี่

ไหนก็เอาอยู่สบายตาสบายใจ
แต่อย่างที่บอกไปแหละความเป็นคุณแม่

เพื่อความไวไปส่งลูกไปโรงเรียนกลับบ้านมาค่อยสวยอีกทีนึง ใช่แต่ก็นิด นึง เออแต่ก็อย่าห้ามห้ามยมตลอดทั้งวัน นะต้องสวยนะ เป็นคุณแม่ก็ต้องลุกขึ้นมาแบบแต่งตัวให้มันดูดีบ้างอย่างน้อยสางานเช้าอะ เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ค่ะ
มีก็จะได้ไม่นอกใจไงคะ ล่าสุดนี้เป็นให้ทุกอย่างแล้วนะเป็นช่างภาพ เอาไม่ได้พูดถึงใคร